ช่วงนี้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ
ปิดก็คือคนไม่สามารถขึ้นไปเที่ยวได้
ทำให้ช้างป่าค่ะหลายสิบตัวนะคะ
ทุเรียนในพื้นที่จังหวัดนครนายกค่ะ
คนในพื้นที่เขาบอกว่าจริงจริงปกติแล้วเนี่ย
เขาไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่เพราะว่ามีคนไปเที่ยวเยอะนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีคนเลยและอากาศก็ร้อนด้วย

ภายหลังจากที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ประกาศปิดการท่องเที่ยวอุทยานทั่วประเทศ
ป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
สภาพบรรยากาศเขาใหญ่เงียบค่ะ
ไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มียานพาหนะ
ส่งผลให้สัตว์ป่านานาชนิดออกเดินเล่น
ไปหากินตามพื้นที่ต่างสบายใจเลย
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่รับแจ้งค่ะ
ว่ามีสัตว์ป่าโดยเฉพาะช้างป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
โขลงรวมกว่าสามสิบตัวลงมาหากินบริเวณปากทางเข้าน้ำตก
โกรกทุเรียนตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายก
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบค่ะและเก็บภาพนี้
เป็นภาพน่ารักมาฝากเราและเป็นข่าวให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ
ช้างป่ามากันสามสิบตัวเล่นน้ำสนุกสนาน
คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงบางช่วงบางตอนเขาส่งเสียงร้องกันสนุกสนาน
โขลงพอกินน้ำเสร็จเล่นน้ำเสร็จเดินไปกินโป่งดินในพื้นที่อีก
บางโขลงช่วยกันเขย่าต้นจามจุรีค่ะ
พอฝักจามจุรีมันหล่นลงมาก็เก็บกินกันอย่างมีความสุข
และจากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ทราบว่า
ช่วงอากาศร้อนของเดือนมีนาคมเดือนเมษายน
ช้างป่าจะเดินลงมาจากเขาใหญ่มาหากินในพื้นที่ด้านล่าง
หลังจากได้เล่นน้ำและกินอาหารเรียบร้อย
เขาก็ทยอยกลับขึ้นเขาใหญ่ไปอย่างสงบค่ะ